บอกว่าพักงานแสดงไปเลยค่ะ
ตอนแรกก็ตกใจอุ๊ยจะลาวงการหรือเปล่า
เปล่าค่ะคือปีนี้เขาตั้งใจปั๊มลูกนี่แหละค่ะ

ก็ไปเจอเนี่ยค่ะที่งานของพระอาจารย์ตุ๋ยนะคะ

พี่ยุ้ยพี่ทันเปิดใจกับเรานะคะบอกว่า
ก็เอาเวลาส่วนหนึ่งเนี่ยพาครอบครัวเดินสายทำบุญตามที่ต่างนี่แหละค่ะ
ความสุขก็คือได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัวค่ะ
นี่เห็นคุณย่าป่ะคะที่นั่งเนี่ยค่ะที่พี่แจ๊กกะลีนไปนั่งอยู่ด้วยอายุ
แท้ของพี่ทันคือได้มาทำบุญด้วยกันมีความสุข
แม่ของพี่ยุ้ยเนี่ยที่ใส่แว่นคุณผู้ชมมากันทั้งครอบครัวอิ่มอกอิ่มใจเลยล่ะค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะทั้งคู่บอกว่าเตรียมตัวปั๊มทายาทแบบจริงจังค่ะ
โดยตั้งเป้าแล้วนะคะว่ายังไงพ่อแม่ก็ต้องได้อุ้มหลานปีนี้แน่นอนค่ะ
ส่วนข่าวลือลางวงการนะคะพี่ยุ้ยพี่ทันบอกเลยนะคะ

แต่ช่วงนี้ขอพักงานหน้าจอทั้งหมดเลย
เพื่อมาสร้างครอบครัวแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตานะคะ
ก็อยากจะมีให้พ่อแม่ได้อุ้มหลานนั่นนะคะ
ใครคิดถึงก็ติดตามได้ในโลกโซเชียลไปก่อนนะคะ
ถึงเราเปิดทั้ง Facebook ทั้ง TikTok ค่ะ ได้เจอพวกเราบ่อยแน่นอน เพราะว่าตอนนี้เจอ
แต่ว่าเราเห็นภาพพ่อคุณอย่างนี้แล้วมีความสุขเนอะ
ไม่ทันแล้ว นะคะ ก็ยังติดตามได้นะคะ แต่ว่าเราเห็นภาพครอบครัวอย่างนี้แล้วมีความสุขเนาะ พูดถึงพ่อแม่ เก้าสิบเก้า ปีคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ คือเราแบบนั่งอึ้งแบบคุณย่า เก้าสิบเก้า แล้วอะ เนาะ แรงมากนะ
ใช่ค่ะคุณย่าคุณยายรออุ้มหลานกันแล้วจัดให้กันได้เลยนะคะ